ไปต่อเรื่องนี้น่าอิจฉายิ่งนัก
มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งโอ้โหเขาไปกราบไหว้ขอโชคจากไอ้ไข่
เขาบอกว่าได้โชคถึงขั้นปลดหนี้ได้เลยนะ
เฮ้ยอะไรจะน่าอิจฉาขนาดนั้น
หนุ่มดวงเฮงคนนี้คือนายนัทเดชบุญประดิษฐ์
เป็นชาวบ้านคลองเก้าเดินทางมากราบไหว้นามัศกาล
ขอพรกับเจ้าอาวาสวัดบึงบาประภาสวัสดิ์ตำบลบึงบา
อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
ได้โชคจากเนี่ยไอ้ไข่
อย่างแรกที่นำมาถวายรถแบ็คโฮเด็กหน่อย
นี่เอามาขุดดินขุดดิน เออรถขุดดินของเด็กกันแหละ
เอามาถวายให้ไอ้ไข่ได้เล่นนะเนาะ

โอ้ยเอาแค่นี้พอเหรอ
เอาพอพอพอพองวดนี้พอแล้ว
แต่อย่างนี้ละกันเขาบอกว่าเขาได้ขับรถส่วนตัวมาด้วย

เอามาให้พระครูสุจิตรัตนากรเจ้าคณะอำเภอหนองเสือ
เจ้าอาวาสวัดบึงบาประพันธ์สวัสดิ์นั่นแหละ
ทำการเจิมนี่นี่เคาะเคาะจิ้มจิ้มเคาะเคาะจิ้มจิ้มแบบนี้

แกบอกแกได้โชคจากรถนี่แหละก็เมื่อครั้งที่แล้วขับรถคันนี้

แล้วยังไงรู้ไหมแกไปตัดเอาเลขหน้าหน้าหน้าหน้าหน้าหน้าออกห้าก็หออีอีเอาออกเหลือแต่อึ่งอ๋องอูน อื มแล้วแกบอกว่าถูกเลขสามตัวนั่นแหละ อ๋ อ
นั่นแหละครับคือเป็นที่มาของการปลดหนี้

อย่างที่เห็นนะฮะของเล่นเด็กชุดทหารขนมเปี๊ยะ
ยังทำการเสี่ยงเซียมซีด้วยเผื่องวดถัดไป
แต่บอกแบบนี้จะมาจะไปไม่รู้หรอกเรื่องของโชคลาภ
เพราะหลายคนก็มากราบไหว้ที่นี่หวังจะปลดหนี้ ค่ะ
แล้วดันเป็นหนี้เพิ่มเติมก็มีเหมือนกัน โอ้ใช่อันนี้จริง
เพราะมัวแต่มากราบไหว้แล้วไม่กลับไปตั้งใจทำมาหากิน ค่ะ
แล้วซื้อเยอะด้วย ก็เป็นหนี้เยอะ ก็โอ้จะพูดทำไม นั่นไง
ก็หวังจะปลดหนี้แต่หนี้เดียวที่ผมบอกเลยนะ
ไม่มีทางจะปลดออกหมดหรอก นี่รัก ก็คือ
ที่เรามีให้กับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัว แค่นั้นเหรอ
ให้หมดใครอยากได้เราก็ให้